มาต่อกันที่การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกกันบ้างนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะก็ได้อีกหนึ่งทีมที่ตกชั้นนะคะ
นัดที่สามสิบนะคะเกมระหว่างสองทีมหนีตายค่ะ
สุพรรณบุรีอันดับที่สิบเอ็ดเปิดบ้านต้อนรับ
ซึ่งหากว่าอุบลไม่ชนะก็จะตกชั้นทันทีนะคะ
แต่หลังจากนั้นค่ะสุพรรณบุรีมาได้สองประตูนะคะ
ได้จากชนานันท์ป้อมบุภานาทีที่สามสิบเจ็ด
ทำให้สุพรรณบุรีแซงนำสองประตูต่อหนึ่ง
แต่อุบลไม่ยอมแพ้นะคะมาตามตีเสมอสองประตูต่อสองนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
จากจตุรพัฒน์สัจธรรม จตุรพัฒน์สัจธรรม

อุบลมี ยี่สิบสอง คะแนนค่ะห่างจากโซนตกชั้น สิบสาม คะแนน

ส่วนสุพรรณบุรีมี สามสิบเจ็ด คะแนนห่างจากโซนตกชั้นอยู่ สอง คะแนนด้วยกันค่ะ
ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นนะคะ
การท่าเรือถล่มนครราชศรีมาสี่ประตูต่อศูนย์
แล้วก็สุโขทัยค่ะชนะพัทยาสี่ประตูต่อศูนย์ค่ะ
นัดที่ สิบห้า คู่บิ๊กแมตช์เมื่อวานนี้นะคะ
ทีมอันดับที่สามค่ะ ครึ่งแรกยิงกันสนุกเลยค่ะ
แปดประตูด้วยกันนะคะเจ้าถิ่นได้ประตูจาก

ต่อด้วยสุภวุฒิเถื่อนกลางนาทีที่สิบสอง
ยิงสองลูกนาทีที่สิบเจ็ดและสิบแปด
ยิงสองประตูนาทีที่เก้าและยี่สิบ
และอีกหนึ่งลูกได้จากวรสวังสมาแอร์
ทีที่สิบหกค่ะทำให้จบครึ่งแรกเสมอกันสี่ประตูต่อสี่
เกมในครึ่งหลังนะคะ นาทีที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ เป็นแบงคอกที่ได้ประตูขึ้นนำ
ห้าประตูต่อสี่จากสราวุธนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ
หนึ่งนาทีถัดมาค่ะบลูเวฟก็มาตามตีเสมอจากสุภวุฒิเถื่อนกลาง
ชลบุรีมาขึ้นนำบ้างนะคะนาทีที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ
เป็นการสกัดเข้าประตูตัวเองของพีรพลสัตย์ซื่อค่ะ แต่แบงคอกก็ตามตีเสมอได้
นาทีที่ สามสิบสี่ นะคะ จากการยิงสุดสวยของนาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์
แต่อย่างไรก็ตามค่ะนาทีที่สามสิบเก้าเจ้าถิ่นได้ประตูชัยนะคะ
จากสุภวุฒิเถื่อนกลางค่ะก็เป็นแฮทริกของตัวเองในเกมนี้ด้วย
และก็สุราธานีชนะมเกษมบัณฑิต สี่ ประตูต่อ สาม
วันนี้มีแข่งขันอีกสี่คู่ด้วยกันนะคะสองคู่ในเวลาสิบหกนาฬิกา
มภาคตะวันออกเฉียงเหนือเจอกับกรมทางหลวงและห้องเย็นท่าข้ามเจอกับราชนาวี
อีกสองคู่ในเวลา สิบแปด นาฬิกานะคะ สิงห์สมุทรสาครเจอกับบางกอกซิตี้ และการท่าเรือค่ะเจอกับศรีปทุม